ที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุค่ะอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ
เหมือนพี่ต๊อกสุภกรนะคะเล่นละครก็อาจจะมีผิดคิวกันบ้าง

บอกว่าที่พี่บาดเจ็บบ่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวรกรรม

เจ้าตัวค่ะมาร่วมงานเปิดตัวค่ายหนังค่ะ
เมื่อสองเดือนก่อนเกิดผิดคิวระหว่างถ่ายทำละคร
ทำให้เจ้าตัวนะคะได้รับบาดเจ็บหัวเข่าเนี่ยหลุดไปเลย
ต้องใช้เวลาในการรักษาตัวค่ะอยู่นานนะคะ
ยอมรับเลยค่ะว่าทั้งระแวง
เวลาที่ต้องถ่ายทำคิวบูค่ะพี่ต๊อกเนี่ยยังบอกด้วยนะคะ
เชื่อไหมแจ๊คอุบัติเหตุครั้งนี้นะมันเป็นเพราะเวรกรรมที่พี่เนี่ย
เคยไปขับรถชนหมาแมวไว้เออโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
คืออาจจะว่าครั้งหนึ่งเคยไปทำอุบัติเหตุทำให้คนแบบเจ็บปวดมา
เป็นน้องหมาน้องแมวแล้วก็เลยมาทำให้เราเข่าหลุดแบบนี้เหรอ
เออเขาเชื่อแบบนั้นนะคะพร้อมกับเล่าย้อนไปอีกด้วยว่า
เมื่อสมัยวัยรุ่นที่พี่เคยโดนไฟคอกทั้งตัว
ก็เป็นเพราะว่าพี่น่ะเคยเผากิ้งกาสดเลย
นี่เป็นความเชื่อจริง อันนั้นเป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องเจอนั่นแหละ
ครั้งนี้ค่ะก็เลยเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าดีขึ้นแล้ว
ส่วนหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้ค่ะ
อย่างชีวกะโกมารพัฒน์ค่ะเขาเนี่ยพกติดตัวเอาไว้นะคะ
ท่านเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้า
ซึ่งหลายคนมักจะขอพรเวลาเจ็บป่วย
คุณผู้ชมเคยเห็นภาพไหมภาพที่แบบเหมือนคล้ายกับฤษี

เวลาเราไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์แบบนี้ค่ะ
จะมีด้านหน้าแล้วก็แบบว่าใครจะไปขอเกี่ยวกับอยากให้หายป่วย

พก ฤษีชีวก ไว้ที่ตัวอยู่แล้ว
ท่านก็จะให้ในเรื่องของการดูแลรักษาร่างกายสุขภาพ
เชื่อฮะในเรื่องของการรักษาตั้งแต่โบราณโบราณ
เขาก็จะมีทั้งทางทางนี้แหละฮะ
เขาเรียกทั้งมีการเป่าเป่าเขาเรียกกระทงคาถาด้วย
แต่ก็จะเป็นคำคำสวดที่ดีๆครับ นะคะก็เป็นเรื่องความเชื่อเนาะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่น อันนี้คือความจริงที่ดีที่สุดนะคุณผู้ชมนะ